เทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะมันก็จะมีแบบกลิ่นหอมของความรัก
ต้องเรียกว่ากลิ่นหอมไม่ใช่เหม็นความรักนะ

แต่บางคนเขาโสดเขาก็เรียกว่ากลิ่นเหม็นนะคะ
อย่างพี่บ่าวีอาสยามเนี่ยเขาเข้าใจคนโสด
เขาก็เลยปล่อยซิงเกิ้ลมาเอาใจคนโสด
อย่างเพลงที่มีชื่อว่าเหงากอดค่ะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้พี่บ่าเวียวเคยปล่อยเพลงใหม่มาแล้ว

ขอกลับมาตามคำเรียกร้องของแฟนอีกครั้ง

แต่งานนี้ทำไมพี่บ่าวีถึงเหงาก่อนล่ะคุณ
แล้วกับแฟนสาวตัวจริงเขามีเซอร์ไพรส์กันอะไรยังไงหรือไม่

รวมไปถึงกิจการร้านโรตีชาชัก
พี่บ่าวีบอกว่านอกจากจะยังไม่เจ๊งตามข่าวลื
ตอนนี้เตรียมเปิดสาขาสองแล้วด้วยนะจ๊ะ
ตอนนี้เปิดร้านกูโรตีชาชักบาวี

แล้วก็วันนี้เพิ่งขยายสาขาสองวันนี้เอง

แต่รวยเพื่อนมากกว่ารวยพวกครับ

ยังแต่ก็มีละครมีเพลงตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ด้วย

วาเลนไทน์อย่างนี้มีสวีทกับแฟนไหมคะ

ผมคิดว่าทุกวันน่าจะเป็นวันที่ เข้าใจกันมากกว่านะฮะ

ในทุกวันก็เป็นวันที่เราแสดงออกความรักได้อย่างพี่บ่าวีเนี่ย
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่วันวาเลนไทย
เป็นแบบความรักของรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
ถูกต้องแล้วแล้วพี่บ่าวีเนี่ยนอกจากจะแบบว่ามีโชคเรื่องความรักความรักดีแล้ว
เรื่องงานก็ยังดีอีกมีทั้งงานละครงานเพลง
ธุรกิจส่วนตัวนี่สาขาสองก็เปิดแล้วนะคะ
ใครสนใจก็แวะเวียนไปอุดหนุนพี่บ่าวีกันได้นะคะ